ยังอยู่ที่เรื่องของเราชนะ ผมบอกเสมอว่าใครทำดีต้องชื่นชมเสียงดังๆ อ่านชื่ออ่านนามสกุลเขาชัดๆนะฮะ โลกออนไลน์แห่ชมในอำเภอและเจ้าหน้าที่ของอำเภอดอนพุธที่สระบุรีครับ อืม
อุ้มคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยฮะ ท่านเป็นอัมพาต ในข่าวบอกอยู่บ้านคนเดียวไม่ออกจากบ้านมาเป็นสิบปีแล้วนะฮะ อุ้มไปทำอะไร ไปทำบัตรประชาชนใหม่เพราะบัตรประชาชนเก่าที่มีมันไม่สมาร์ทการ์ดไงนะฮะแล้วก็ช่วยลงทะเบียนเราชนะจนเสร็จสรรพเลยละครับคุณผู้ค่ะ ชมดูความทุลักทุเลนะฮะ
เฟซบุ๊คที่ว่าการอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีนะครับ
ลงภาพแล้วก็ข้อความบอกว่า
บัตรประจำตัวประชาชนไม่มีเราจัดให้รับส่งอุ่นใจ
พร้อมลงทะเบียนเราชนะในคราวเดียว

ช่วยกันอุ้มช่วยกันหามว่างั้นเถอะนะ

พาท่านไปทำบัตรประจำตัวประชาชนที่อำเภอ

เรียกเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ
นายพุทธพงศ์สุริยสิงห์ท่านในอำเภอดอนพุธ

แล้วก็ไปกับสมาชิกร้อยอศ
ไปที่บ้านของนางจำรูนสาชาติอายุแปดสิบห้าปี ท่านเป็นอัมพฤกษ์ครับ กล้ามเนื้ออ่อนแรงเห็นไหมครับ
ขออภัยนะฮะปากท่านเบี้ยวนะครับเป็นอาการของอำมพลึกอมภาษณ์
ขยับร่างกายไม่ได้ไปครึ่งซี่ครับ เอ๊ะทำไมท่านอยู่บ้านตามลำพังอะ
หรือว่าอยู่ตามลำพังแค่ตอนนี้นะฮะไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดครับ
ทำให้ลงทะเบียนรับสิทธิโครงการเราชนะไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถจะเดินทางไปทำบัตร
ใหม่ที่อำเภอได้เพราะว่าอยู่คนเดียว บนบ้านไม้ใต้ถุนสูงเมื่อกี้จะลงเห็นไหม
ยังต้องอุ้มลงมากันลำบากเลยนะฮะท่านลงเองลงไม่ได้แน่นอน
บันไดก็หลายขั้นอยู่เมื่อกี้นะครับ คุณยายไม่ได้ออกจากบ้าน
มาเป็นสิบปีแล้วฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ในอำเภอทีมงานอำนวยความ
สะดวกอย่างดีรับตัวมาถ่ายรูปทำบัตรประจำตัวประชาชน
สมาร์ทการ์ดนี่แหละฮะนะครับแล้วก็พาไปส่งบ้านเลยแถมลง
ทะเบียนเราชนะถ่ายรูปยืนยันตัวตนให้เสร็จสับนะครับอย่า
จำรูนเนี่ยนะฮะผมว่าท่านน่าจะชื่นใจไปล่ะนี่คือภาพ
ขั้นตอนของการบริการของเจ้าหน้าที่นะครับชื่นชมครับ นะฮะ ครับ